ไปดูเหตุที่ตำรวจลบบุรีสร้างผลงานนะ
ตั้งแต่ สิบสาม ปีที่แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
คือคดีของเขาเกิดปีสี่หกเขาหนีเข้ามาในบ้านเราตอนปีสี่
ตำรวจนี่เก่งนะ ตำรวจเก่งตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
จึงเป็นคดีดังที่ญี่ปุ่น แล้วก็หนีมาอยู่ที่ไทย หนีมาอยู่ที่ไทย
แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจดูนิ้วก้อยข้างซ้าย
ของคนที่ถูกจับได้ถูกหั่นถูกตัดไปนะ
นี่ตำรวจภูทรลบบุรีพร้อมด้วยตำรวจสากลเลยนะครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกันควบคุมตัว
นายชิเกฮารุชิเรอิตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะ

จากนั้นก็หลบหนีการติดตามตัวจากทางการญี่ปุ่น
กบดานอยู่ในจังหวัดลบบุรีตั้งแต่ปีสี่แปด
แล้วก็ถูกตำรวจภูทรลบบุรีจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดเมื่อวานนี้นะครับ

บริเวณข้างศาลลูกศรตำบลท่าหินอำเภอเมืองลบบุรี
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ได้เห็นนิ้วแล้วเห็นไหม
นิ้วก้อยข้างซ้ายถูกตัดทิ้ง
โดยตลอดเวลาที่หัวหน้าแก๊งคนนี้กบดานอยู่ในเมืองไทย
มีชาวญี่ปุ่นนำเงินมาส่งมอบให้เป็นประจำทุกเดือน

ที่ญี่ปุ่นถ้าใครมีรอยสักแบบนี้
ครับส่วนวันนี้เองนะฮะเวลาประมาณเก้านาฬิกาเนี่ย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
จะเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรี
เพื่อร่วมสอบปากคำขยายผลการจับกลุ่มนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเข้ามาอยู่ในราชนาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นคนต่างด้าวและไม่แจ้งที่พักอาศัยนะครับ
ตรวจสอบประวัติกันหน่อยนะสำหรับนายชิเกฮาบรุ
เคยปรากฏภาพอยู่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของผู้ชายคนหนึ่ง

ขออนุญาตที่จะไม่เปิดเผยชื่อเฟสนะครับ
เหมือนว่าชายคนนี้จะอยู่ในกลุ่มที่รักการสักลาย
ได้โพสต์รูปภาพของนายชิเกฮาบรุ

ชื่นชมที่มีรอยสักสวยงามเป็นไอดอลของตัวเอง
มีเพื่อนมาแสดงความคิดความเห็นชื่นชมกันมากเลย

เขาพูดเล่นคงไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงนะ
คือตอนนั้นในเฟซเขาก็ไม่รู้
ว่าผู้สูงอายุท่านนี้
ก็เลยเป็นการแซวกันไปเล่นเท่านั้นเองนะครับ

นายชิเกฮาบรุก็ถูกจับกลุ่มได้ที่สุด
และท้ายที่สุดก็ถูกเผยท่าแท้

เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเขาก็ต้องการตัวนะ
ที่จะไปดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ
ตอนนี้เป็นผลงานของทั้งตำรวจรบบุรีตำรวจสากล
แล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องส่งต่อไปแหละ
กลับไปดำเนินคดีต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ